จ้า มาดังมากเลย

ร้องดังด้วยน้องนาฬิกา
ใคร หลานตาหม่ำมาแล้วจ้า

มาแล้วคุณเอ็มบุษราคำ
คลอดลูกแล้วนะคะเรียบร้อย

ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคิสเตียนค่ะ
ด้วยน้ำหนักแรกคลอด สามพันหนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ

โดยคุณพ่อป้ายแดงคุณก๊อฟนะคะ
เผยถึงที่มาชื่อของลูกสาวกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ

พร้อมกันนี้นะคะยังได้อัดคลิปส่งตรง

ตอนนี้นะคะคลิปเนี่ยเราก็ยังไม่ให้ดู
จ้ะเพราะว่าอะไร อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน

จะได้ไปเฮต้อนรับคุณหลานนะกลับมานอนให้น้ำเกลือค่ะคุณแหม
นะ ก็ดูสิคุณแต่ว่าก็ถึงแม้ว่าจะไม่สบายนะ
แต่ตาม่ำก็ถอดสายน้ำเกลือหิ้วน้ำเกลือกันมาเลยหรือเปล่า
ถึงป่วยแต่ก็มีรอยยิ้มโอ้ยน่ารักจริงเลยนะคะ
น่ารักน่าชังเนาะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ
แล้วก็แข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกด้วยคุณก๊อฟนี่
หน้าบานอยู่ข้างเตียงตลอดเวลาดูแล มีความสุขเนี่ย
แล้วก็ตาม่ำเนี่ยก็มีความสุขเห็นไหม
เป็นอีกหนึ่งคนที่รู้สึกว่าต่อให้ตัวเองป่วยไม่เป็นไร
ต้องไปเห็นหน้าหลานให้ได้ ยินดีด้วยนะคะ
ดีกับครอบครัวนี้ด้วยใช่แล้วค่ะ